ยังไม่จบเรื่องของกล้วยพาไปที่จังหวัดพยาวต่อ
เขาบอกว่าที่นั่นก็มีกล้วยตานีเหมือนกัน
แต่มันแทงช่อออกปลีมาแปลกแบบนี้ครับ
นี่แต่ช่อนี้สูงฮะปลีนี้ยาวฮะ
สูงมากเลยอะทำไมต้นกล้วยสูงขนาด นี้ นั่น น่ะดิ
สรุปว่ายังไงใช่กล้วยไหม
หรือว่าผลมะม่วง หรือมะพร้าวหรือยังไง
มันสูงเหลือเกินอะแล้วสูงเท่าไหร่อะ

สูงมาก มันสูงไปเปล่า

อยู่ที่บริเวณบ้านพักเลขที่

ขออภัยตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

จริง โอ้โหที่นี่เขา ดูดิ สูงทุกต้น

เลยกลายเป็น กล้วยยาว

เจ้าของบ้านเล่าว่าปลูกกล้วยเอาไว้ที่สวนหลังบ้านหลายปีแล้ว
จริงเขาต้องการจะนำใบกล้วยหรือว่าใบตองไปขายนะ
ที่ผ่านมาก็ไม่เห็นมีเรื่องราวแปลกประหลาด
มันก็ออกลูกแทงช่อออกปลีมาปกติ
แต่เนี่ยหกปีมาสูงขนาดนี้เขาก็เลยตกใจ
ว่ามันไปขึ้นอะไรสูงขนาดนั้น
ปกติมันก็จะอยู่แบบกลางต้นหรือว่าลงมาโน้มลงมาหน่อย

เรียกว่าสูงเท่าไหร่จะก้าวข้ามไปให้ถึง

เนี่ยฮะชาวบ้านเขาเห็นเขาก็เชื่อ

เดี๋ยวได้รู้กันว่า กล้วยตานีที่นี่จะมาให้โชคให้ลาบหรือไม่

อาจจะปวดคอนิดนึงกว่าจะดูจบ

แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพอมันแทงปลีแล้ว

ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อยากกินกล้วยแต่มันสูง

ไม่ต้องใช้ลิงตัดเอา